เป็นเรื่องราวดราม่าของพี่นกสินใจนักแสดงรุ่นใหญ่เลยนะคะ
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะแต่คนนะคะก็ยังค่ะไปโยงใยว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่เหมาะสมกับตำแหน่งทูตสหประชาชาติ
เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมานะมีครั้งหนึ่งค่ะพี่นกเองก็เคยไปประท้วงขับไล่รัฐบาลชุดหนึ่งนะคะ
ต้องกลายเป็น เรื่องเป็นราวขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งนั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะพี่นกสินใจก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความไอจีส่วนตัวเพื่อชี้แจงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพื่อให้ผู้ชมได้รู้จักแล้วก็ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะ
ก็ถือว่าเป็นการตอบกลับที่หลายคนก็หงายเงิบอยู่เหมือนกันนะ

ถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายอยู่เหมือนกันนะคะว่า

ก็ตามเรื่องไปนะคะพี่นกก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะ

บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักซองสองซองไหมล่ะ นั่นน่ะสิคุณหิวใช่ไหมตอนนี้